อยากจะย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง
ไม่อยากให้คุณผู้ชมนั้นพลาดในช่วงนี้
เพราะว่าในเบรกท้ายจะได้เจอกับอาจารย์ปอนางฟ้าเลขลิขิต
ถูกต้องแล้วนะคะคุณผู้ชมส่งไลน์มาได้นะคะ
ส่งตัวเลขอาชีพที่ทำอยู่และใครมีปัญหาอะไรอยากจะถาม
หรือว่าอยากจะเปลี่ยนตัวเลขก็ส่งกันมาได้
ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์เลขที่บ้านอะไรก็ส่งกันมาได้
โดยเฉพาะวันนี้จะพูดคุยเรื่องของการเปลี่ยนหมายเลขโทรศัพท์
ใครที่อยากจะเปลี่ยนในช่วงนี้อาจารย์ปอเขามีวิธีมาแนะนำนะครับ

อย่างที่เราบอกไปนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ชามก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ที่เราให้เห็นกันก่อนปิดเบรกเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวพาไปเลยที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะคุณผู้ชม
ไปศึกด้วนตะเกียบแข่งกินก๋วยเตี๋ยวเรือชามยักษ์พร้อมกันนะคะ
ชามกระมังเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะคุณค่ะใส่ก๋วยเตี๋ยวได้สี่กิโลกรัม
กิโลกรัมนี่ชามนี่ใหญ่กว่าหน้าผมอีกนะเนี่ย
ถ้าไม่บอกนี่ก็คิดว่ากระมังซักผ้าเหมือนกันคุณมันใหญ่มากจริง
นี่แหละค่ะก่อนจะชมการแข่งขันนะคะก็มาดูชามขนาดยักษ์กันก่อน
นี่คือชามนะคะขนาดกว้างของชามนะคะสี่สิบหกเซนติเมตร
กว้างโอ้โหเกินหนึ่งฟุตอะคุณ
โอ้โหลูกชิ้นนี่ประมาณห้าหกลูกได้
ใหญ่มากก็เติมเส้นบะหมี่วัตถุดิบต่างมีทั้งเนื้อหมูเครื่องใน
ลูกชิ้นขนาดซุปเปอร์จัมโบแล้วก็ผักต่างรวมน้ำหนักทั้งหมดเนี่ยนะคะ

รับประทานก๋วยเตี๋ยวครั้งนี้ก็คือร้านฟ้ารุ่งก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่ยักษ์ที่สุด
อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
ซึ่งก็มีคุณพรณพัฒน์พรมสมบัติเป็นเจ้าของร้านนะคะ
จัดกิจกรรมในครั้งนี้ก็คือฉลองครบรอบหนึ่งปีของร้าน
ส่วนผู้เข้าแข่งขันคุณดูนะคะจริงแล้วก็มีแข่งกันหลายคนมาก
แต่ในที่สุดก็ดวนกันมาจนเหลือสองคนสุดท้ายนี่แหละค่ะก็คือ
เด็กชายนันทิพัฒน์เลิศสุวรรณหรือว่าน้องดิบอายุสิบสองขวบนะคะคุณ
ฝั่งซ้ายนะคะเสื้อสีเทานะคะกับคุณอมรเทพเอี่ยมสะอาดหรือคุณโจวัยสามสิบแปดปี
เรียกได้ว่าสู้กันแบบข้ามรุ่นเลย ถูกต้องแล้ว
ซึ่งก่อนการแข่งขันนะคะทั้งคู่ก็มั่นใจเลยว่าตัวเองจะต้องเป็นผู้ชนะ
คว้ารางวัลคือรางวัลชนะเลิศนะคุณจะได้แหวนทองคำน้ำหนักสองสลึง
ส่วนรองชนะเลิศก็จะได้รางวัลเป็นเงินสด หนึ่งพัน บาท
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องมีเงื่อนไขมาแลกกันนิดนึงนะคะ
จะต้องกินก๋วยเตี๋ยวชามสี่กิโลกรัมนี้ให้หมดภายในเวลาหนึ่งชั่วโมง
ชั่วโมงต้องทานให้หมดเนี่ยแล้วถ้าใครทานหมดก่อนรับแหวนคอมเลยใช่ไหม
ต้องแหวนทองคำน้ำหนักสองสลึงนี่คือรางวัลสำหรับผู้ชนะเลิศนะคะ
ซึ่งหลังจากผ่านไปได้เพียงครึ่งชั่วโมงน่าเสียดายคุณ

น้องดิบน้องดิบอายุสิบสองขวบยกทงขาวซะแล้ว
บอกว่าไม่ไหวแล้วพี่ไม่ไหวแล้วค่ะ

ใช่สี่กิโลน้องจะทานยังไงลูก
คือก่อนที่จะมาถึงรอบชิงชนะเลิศเนี่ยเขาแข่งกันมาก่อนแล้ว
เพราะงั้นเขากินกันมาจนจุกเสียดแน่นเฟ้อเลย

ที่คุณโจคู่แข่งขันยังคงนั่งกินก๋วยเตี๋ยวต่อไปแบบชิลใจเย็น
จนกระทั่งหมดเวลาการแข่งขันหนึ่งชั่วโมงเต็มคุณค่ะ
แต่น่าเสียดายค่ะปรากฏว่าคุณโจเนี่ยทานก๋วยเตี๋ยวไม่หมด

ใช่ค่ะก็เลยพลาดรางวัลชนะเลิศไปนะคะ
โดยเจ้าของร้านก็ได้มอบรางวัลปลอบใจค่ะให้คุณโจเป็นเงินสด หนึ่งพัน บาทนะคะ
ส่วนน้องดิบยกทงขาวไปนั้นก็ได้รางวัลปลอบใจเป็นเงินสดห้าร้อยบาท
ซึ่งก็สร้างความประทับใจอย่างมากให้แก่ลูกค้าที่แวะเวียนกันมาอุดหนุน
โดยเจ้าของร้านเนี่ยนะคะยังบอกด้วยว่าปีหน้าจะมีการจัดการแข่งขันขึ้นอีกแน่นอน

ให้ผู้ร่วมแข่งขันเป็นผู้หญิงเท่านั้น
ตีโต๊ะตีโต๊ะ

เลยในปีหน้านะคะแต่ว่าระหว่างนี้
ก็สามารถแวะไปชิมลิ้มรสก๋วยเตี๋ยวเรือที่ร้านนี้กันก่อนได้นะคะ
หรือว่าใครไปอยากจะไปวอร์มท้องรอสำหรับการแข่งขันปีหน้าก็ไปได้เช่นเดียวกัน
ที่ร้านเขาไปลองซ้อมกันดูก่อนแต่ผมจะเสียดายจริง
อยู่ที่พระประแดงสมุทรประการนะคะ

ไม่เป็นไรคุณรอปีต่อไปไปวอร์มท้องรอก่อน
หรือคุณไม่ต้องรอแข่งก็ได้คุณก็ไปกินเลย
แล้วก็เลี้ยงน้องนุ่งอะไรด้วย